นัดที่ ยี่สิบสาม พี ที ที บลูเวฟชลบุรีแชมป์เก่าแล้วก็จ่าฝูงเปิดบ้าน
พบกับศรีสะเกษอันดับที่เก้า ซึ่ง เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่อึดอัดมาก
สำหรับทางด้านชนบุรีนะครับโดนนำก่อนครับแต่สุดท้ายตามตีเสมอได้
แล้วก็เป็นเกมที่สนุกมากนะครับผัดกันนำแล้วก็ผัดกันตาม
ครึ่งแรกเสมอ สองสอง ครับแล้วก็มาในครึ่งหลังนี่ยิ่งสนุกครับ
พลิกไปพลิกมาสุดท้ายจบลงที่เสมอกันห้าประตูต่อห้านะครับ
ก็ทำให้ชมบุรีนั้นมี ห้าสิบเจ็ด คะแนนเหลือนำการท่าเรือเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น
แล้วก็เหลือกันกันอีกสามนัดในฤดูการนี้ถือว่าการลุ้นแชมป์ยังสนุกสูสีจนถึงช่วงท้ายครับ
ผลอีกสามคู่นะครับแคทเอฟซีเสมอกับสุราธานีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ราชนาวีครับชนะมเกษมบัณฑิตไปห้าประตูต่อหนึ่ง
แล้วก็ห้องเย็นท่าข้ามนะครับเสมอกับสิงห์สมุทรสาครไปสี่ประตูต่อสี่ครับ